คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่เมื่อวานเรานำเสนอคลิปนะครับ
ว่ามีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพังงาขี่รถจักรยานยนต์อยู่
และปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนขี่รถจักรยานยนต์ตาม

ที่เราทำลูกศรสีเหลืองขี่รถเลี้ยวไป
และลูกศรสีแดงคือกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ประกบ
แล้วก็ใช้เท้าถีบรถของผู้เสียหายจนล้ม
และหลังจากนั้นโอ้โหเข้ามารุมสกรรมกันยกใหญ่
เหตุการณ์นี้ปรากฏว่าเป็นเรื่องความบาดหมางระหว่างเพื่อนบ้านคุณ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพังงาซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ชอบจุดไฟจุดไฟเผาอะไรก็ไม่รู้
เพื่อนบ้านบอกว่าคุณจุดไฟแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
คุณมารมควันบ้านผมผมหายใจไม่ออกตากผ้าไม่ได้เลย
เก็บความแค้นนี้ไว้เคลียร์กันไม่ได้
ก็เลยมาทำร้ายร่างกายแบบนี้นะครับ
นี่แหละฮะจากภาพวงจรปิดนะครับที่เป็นหลักฐานที่สำคัญ
ทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพังงาคือนายอำพรบุญฮองเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บและเอาหลักฐานตรงนี้
ไปแจ้งความไว้กับทางตำรวจนะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจกดดันอย่างหนัก

โดยเฉพาะนายวิสรุธณนครที่มีบ้านอยู่ติดกัน

พร้อมกับสารภาพว่าได้ร่วมกับเพื่อนอีกสองคน
ทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บจริง
หลังจากที่เคยมีปัญหาเคลียร์กันไม่ได้
และเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่คู่กรณีก่อไฟริมกำแพง

ส่วนนี้คือกลุ่มของคนที่ก่อเหตุ

ผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีส้มแดง

ที่มีอยู่บ้านติดกันกับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เปิดเผยบอกว่าเขาเคืองผู้บาดเจ็บนะ
ตรงที่ผู้บาดเจ็บชอบก่อไฟริมกำแพงบ้าน
ควันมันลอยเข้ามาที่บ้านของเขา

เขาเคยบอกไปแล้วนะบอกให้เลิกจุดไฟซะเลิกก่อไฟซะ

ตัวของผู้ก่อเหตุคือนายวิสรุธบอกว่า

เหมือนกับเขาตั้งใจจะรมควันบ้านผมเลย
ผมเนี่ยตากผ้าไม่ได้เลยผมหายใจไม่ออกเลยนะครับ

ก็เลยชักชวนเพื่อนอีกสองคนมาดักรุมทำร้ายนายอำพร

แต่ว่าไม่ได้ต้องการให้ถึงชีวิต
ฮะ นี่แหละครับก็สรุปแล้วนะฮะ

ก็ผู้ร่วมก่อเหตุด้วยก็คือนายสุประชัยด้วงดำ

ก็อยู่ระหว่างการประสานจะเข้ามอบตัว
จากนั้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาสองคนนี้ก่อนเลย
ก็คือนายวิสรุธนานคร

แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็คุยกับนายอำพรผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นายอำพรบอกว่าจริงแล้วผู้ก่อเหตุ
ก็เป็นเพื่อนบ้านกันบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ
กรณีการจะรำคาญควันไฟนั้นก็น่าจะเข้ามาพูดคุยกันดี
ไม่น่าถึงขนาดมาทำร้ายกันแบบนี้นะครับ

ตนเห็นผู้ก่อเหตุมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ

อีกเรื่องที่ยังคงเป็นปัญหาคาใจก็คือ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็สร้างกำแพงล้ำเข้ามาในที่ดินของเขาเหมือนกันนะครับ
ซึ่งจะได้มีการหาทางตกลงเจรจากันต่อไป
มันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นแบบนี้นะคุณนะนะครับ
ส่วนในเรื่องของคดีก็ให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับ